อะแล้วคุณผู้ชมค่ะคราวนี้เราไปดูบรรยากาศสดๆกันหน่อยไหม แต่ละพื้นที่ทั่วไทยเนี่ยนะคะเขาเตรียมบรรย ดีครับ
สวัสดีครับ
รวมไปถึงบริเวณริมน้ำนะครับก็ได้มีการติดตั้งไฟประดับงาน

ขณะที่บรรดาพ่อค้าแม่ค้านะครับ

โดยส่วนใหญ่เป็นผลไม้สดจากสวน

ส้มแก้วและส้มเขียวหวาน
รวมทั้งอาหารต่างอีกมากมาย

ที่จะไปลงลอยกระทงบริเวณท่าน้ำนะครับ

ได้เตรียมไว้เพื่อความปลอดภัย

และในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ

ตามชุมชนต่างๆนะครับซึ่งเป็น
ชุมชนริมน้ำโดยเฉพาะที่

ก็ได้มีการซักซ้อมลอยกระทงสายกาบกล้วย
และกระทงโคมสีสันสวยงาม
ภายในคลองบางน้อยด้วยครับ

ซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่นะครับ

ไปติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้ครับ
มีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วครับ
ชาวบ้านนี่ก็เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้าน

น่าจะเป็นร้อยปีได้ฮะ คุณตาวินัยอายุ เจ็ดสิบสาม ปี อดีตผู้ใหญ่บ้านบางพลับ
ตำบลบางพรมอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทร

แห่งลุ่มน้ำแม่กลองเมื่อในอดีต

อดีตเจ้าอาวาสวัดตรีจินดา
นำชาวบ้านลอยกระทงกาบกล้วย

ในทุกวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง
ที่ผ่านมาแล้วกว่าร้อยปี
จนกลายเป็นประเพณีที่สนุกสนาน

ทุกชุมชนริมคลองสาขาแม่กรอง

โดยทุกคนนั้นจะพากันแต่งกายสวยงาม

กาบกล้วยที่ลำน้ำแม่กลอง

ทั่วทั้งลำน้ำยามค่ำคืน

และได้หายไปจากชีวิตชาวแม่กลอง

ประกอบกับการจัดงานมีปัญหา
จึงต้องปิดตำนานกระทงสายบนกาบกล้วย
ของเมืองสามน้ำไปโดยปริยาย

ความสว่างสวัยของดวงประทีป
กลับคืนสู่แม่กรองอีกครั้ง
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม

เป็นผู้ฟื้นประเพณีนี้ขึ้นมาใหม่

แล้วก็มีการลอยกระทงกันทุกปี
ในกลางเดือนสิบสองเนี่ยครับ

แล้วก็กระทงก็จะลอยตามสายน้ำ

ข้ามกับแม่น้ำแม่กอง
กับคลองแฟอ้อมประจบกัน

ปากปากคลองแฟอ้อม

ลอยไปเนี่ยก็จะสวยงามมาก

เด็กในชุมชนก็จะมาเรียนรู้ต่อยอดภูมิปัญญาจากคนรุ่นก่อน เพราะในวันข้างหน้า พวกเขาก็คือผู้ที่ส่งต่อมรดกทางวัฒนธรรม
มีค่าชิ้นนี้ให้ลูกหลานต่อไป

ที่มีมากในชุมชนอย่างรู้คุณค่า

แห่งภูมิปัญญาของความประหยัดเรียบง่าย

ที่ออกเครือติดผลแก่แล้ว

ที่ทำมาจากทูบจุ่มน้ำมันยาง

แห่งพระแม่คงคาให้นานที่สุด

ที่เกิดขึ้นอย่างเรียบง่ายในพื้นที่
ทั้งดาวเรืองสีเหลืองอาราม

จากนั้นในวันที่พระจันทร์เต็มดวง

เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีความอุดมสมบูรณ์
ด้วยพืชพันธัญญาหารมาตั้งแต่อดีต

หล่อเลี้ยงผู้คนมาจนถึงทุกวันนี้

เป็นเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชีวิตของผู้คน

จึงถือเป็นการแสดงออกของชาวบ้าน
ผูกพันกับแม่น้ำสายนี้
อีกทั้งยังเพื่อเป็นการขอขมาพระแม่คงคา
ที่พวกเขามักใช้ชำระล้างสิ่งสกปรก และช่วยรดน้ำพืชผลให้อุดมสมบูรณ์ ที่สำคัญเป็นการบำรุงรักษา

แห่งชีวิตสายนี้ตลอดไป

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน

กำลังมองหาที่ที่ลอยกระทงสวยนะครับ

เพียงไม่กี่ชั่วโมงก็ขับรถมาได้นะครับ

วัดภูมิรินทร์กุดีทองแห่งนี้นะครับถือว่าเป็นจุดที่มีโค้งน้ำของลำน้ำแม่กลองสวยที่สุดเลยก็ว่า